พาคุณผู้ชมไปดูเหตุนองเลือดที่บุรีรำนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่ง
ใช้ปืนยิงภรรยาของตัวเองไม่พอยิงพ่อตาเสียชีวิตด้วยนะคะ
สาเหตุเขาบอกว่าไปง้อขอคืนดีแล้วมันไม่สำเร็จ
พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบปรามพร้อมพันตำรวจเอกบุญลือพดุงถิ่น
ผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามและเจ้าหน้าที่
ร่วมกันคุมตัวนายสมหมายอาสากูล ไปสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปรามนะคะ
หลังจากที่ถูกจับได้ที่ห้องพักในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
คือนายสมหมายคนนี้ เอาปืนไปยิงภรรยาของตัวเอง ซึ่งก็คือนางสาวอรณียอดสว่างอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยยิงนายสำเนายอดสว่างซึ่งเป็นพ่อตาอายุ ห้าสิบหก ปีเสียชีวิตทั้งคู่ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกบุญลือบอกว่าหลังจากที่สอบปากคำผู้ต้องหาแล้วเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเจ้าตัวให้การบอกว่าเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะว่ามีปัญหากับครอบครัวของภรรยาค่ะ
คือแต่งงานอยู่กินกันมาได้เพียงแค่เดือนเดียวก็ถูกกีดกันไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกัน สงสัยก็สงสัยน้อยใจก็น้อยใจ
วันก่อเหตุเลยตั้งใจเดินทางไปคุยกับครอบครัวฝ่ายภรรยาแล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้น
เขาบอกว่าไม่ขอเปิดเผยสาเหตุมากเพราะไม่อยากพูดจากระทบใครฝากขอโทษด้วยที่ทำไปก็เป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
หลายคนตั้งข้อสงสัยไปพูดคุยกันเอาปืนไปทำไมเอาปืนมาจากไหน
ปืนเนี่ยมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ โดยเป็นของพ่อนายสมหมายค่ะ โดยนายสมหมายเนี่ยแอบขโมยมาโดยที่พ่อไม่รู้
พอก่อเหตุเสร็จก็มีคนพาหนีมาที่กบินบุรี ก็ยอมรับว่าคิดกำลังจะฆ่าตัวตายอยู่ละ ถ้าตำรวจมาจับกุมช้ากว่านี้ ครับ
ตำรวจกองปราบปรามก็มีการประสานตำรวจภูธรนางรองเจ้าของคดีให้มารับตัวไปดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ต้องดำเนินคดีกับคนที่พาหลบหนีมาด้วยนะคะ